คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
เขาบอกว่าอยากจะให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีมาช่วยเขาหน่อย ครับ
เขาสงสัยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของเขาไม่แน่ใจว่าสร้างบ้านทับทางผีผ่านหรืออะไร
เพราะคนในครอบครัวอยู่ดีก็ป่วยมีอาการป่วยทางจิตทางประสาททุกคนเลยนะคะ
แล้วก็มีคนเสียชีวิตเลยนะคะเนี่ยค่ะที่บ้านหลังนี้นะคะ
เขาบอกว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เริ่มคนในบ้านเนี่ยอาการจะคล้ายๆกัน
มีอาการทางจิตทางประสาทต้องกินยาจิตเวทจนเสียชีวิตไปคนนึงอะค่ะ
ครอบครัวนี้เขามีกันห้าคน เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นางรุ่งราวัลป่วยทางประสาทต้องกินยา
ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่เด็กหญิงสัญญาก็ป่วยทางประสาทไม่กินข้าวไม่กินน้ำ
จนเสียชีวิตตอนอายุสิบสี่ก็เป็นน้องสาวของนางรุ่งราวัลนะคะ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นายวิจิตรอายุหกสิบสองพ่อของรุ่งราวัลน่ะนะก็ป่วยทางประสาทเหมือนกัน
คลุ้มคลั่งบอกมีคนจะตามมาอะไรแบบเนี้ย ปีหกสามนางทองมีอายุหกสิบหกเป็นแม่ของรุ่งราวัลน่ะนะคะ
เป็นมะเร็งปอดเสียชีวิต ปีหกสี่ปีนี้น้องใหม่อายุสิบสามเป็นลูกสาวของรุ่งราวัล
มีอาการเมอร้องไห้พูดคนเดียวยิ้มคนเดียวแล้วก็ซึมเศร้า
หมู่บ้านในพื้นที่ตำบลนาขามอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะคะบ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่ตรงนี้
อย่างที่บอกว่าเขากังวลใจว่าเอ๊ะมันเป็นความเชื่อเรื่องของการสร้างบ้านทับทางผีผ่านหรือเปล่า
อยากให้หมอปลาลงพื้นที่ไปหน่อยแต่ว่าวันนี้ค่ะกลุ่มอสมและคุณหมอจากโรงพยาบาลที่นาขา
แล้วก็โรงพยาบาลมันจาคีรีก็ลงพื้นที่ไปคุยกับคนในบ้าน
ทีนี้ค่ะตัวรุ่งราวัลนะคะอายุสี่สิบสองนะก็เลยเล่าให้ฟังว่าเธอป่วยจิตเวชตั้งแต่นู้นปีสี่
ก็คือตั้งแต่เธออายุสิบสี่ สิบห้า เธอทำงานในวงหมอลำกำลังถูกปั้นให้เป็นนางเอก
อยู่ดีก็ป่วยเธอบอกว่าเธอถูกคนทำคุณสัยใส่แน่
คือหมอธรรมเนี่ยขุดหาดินที่ใต้บันไดบ้านไปเจอขันสีขาวมีเส้นผมมีกระดูกมีเชือกสีขาวคล้ายสายสิญจน์
หมอธรรมก็เลยบอกว่านี่ไง คู่แข่งนางเอกหมอลำด้วยกันทำคุณไสยใส่แล้วเธอก็ป่วยเป็นจิตเวช
พ่อแม่พาไปรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นกินยามาต่อเนื่องจบจนปัจจุบันค่ะ
บ้านหลังเนี้ยมีประวัติก็คือเมื่อสี่สิบปีก่อนหน้าบ้านมีจอมปลวกขนาดใหญ่มีโพรงอยู่ตรงกลาง
แต่ปัจจุบันนี้เทพื้นปูนตั้งโอ่งใส่น้ำตรงที่ที่เคยมีจอมปลวกอะนะคะ
ตอนนั้นมีหมอตำแยชื่อว่ายายพุทธอยู่บ้านตรงกันข้าม ชอบเอารกเด็กที่ตายจากการทำแท้งอะ
ทิ้งในโพรงของจอมปลวกเพื่อให้ปลวกกินไม่มีการทำพิธีอะไรเลย
มีศพเด็กถูกทิ้งในโพรงนี้ด้วย สามสิบสี่สิบศพแน่เธอให้ข้อมูลไว้แบบนี้
ต่อมาเนี่ยค่ะน้องสาวของเธอเด็กหญิงสัญญาอายุสิบสี่ก็ป่วยจิตเวชแล้วก็เสียชีวิต
แม่สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงมาตลอดแต่อยู่ดีเป็นมะเร็งปอดและเสียชีวิต
ยี่สิบหกพฤษภาคมปีเนี้ยเพิ่งเสียชีวิต พ่อนายวิจิตรอายุหกสิบสอง
สุขภาพแข็งแรงมาตลอดเหมือนกันไม่เคยมีโรคประจำตัวแต่ปีห้าสี่
พ่อร้องตะโกนขอความช่วยเหลือเสียงดังลั่นเลยตอนกลางคืนบอกว่าจะมีคนมาเอาชีวิต
หลังจากนั้นเหม่อลอยไม่สูงสิงกับใครในบ้านไม่พูดกับใครเลยด้วยซ้ำ
แต่ยังพอกินข้าวได้พาไปหาหมอถึงรู้ว่าพ่อป่วยจิตเวชและต้องกินยารักษาตลอดชีวิต
แล้วพ่อก็ยังป่วยจนปัจจุบันนี้ก็ยังป่วยอยู่
กุมภาพันธ์ปีเนี้ยน้องใหม่อายุสิบสาม
ลูกสาวคนเดียวของเธอก็มีอาการซึมเศร้าเหม่อลอยไม่พูดไม่จากับใคร
หมอบอกว่าลูกสาวเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ต้องกินยารักษามาอย่างต่อเนื่องค่ะ

ไปปัวน้ำหมอทำหมอยังมันเลย

อ๋อเหรอ ตั้งแต่ปีไหนที่ลุงรู้ตัว
ตั้งแต่สิบห้าสิบหกปีแล้วจ้ะ จ้า อ๋อ ตอนนี้เราเป็นสาวคุณ
รมพันธ์นะครับ ก็คือทำใจได้

ก็จะดูแลรักษาลูกให้ดีที่สุด ครับ
ได้ถามลูกไหมว่า อาการเครียดที่เขาเป็นเนี่ยเขาเกิดจากอะไรได้ถามไหม เขา

เอาลกออกอะ เอาออกมาแล้วเขาก็มาทิ้ง

เขาก็เลยเอาศพเด็กน่ะหย่อนลงไปในนี้

อาศัยหมอปลาเป็นที่พึ่งสุดท้าย

ทุกที่เราก็ไปมาหมดแล้วเนี่ย
กินยาจิตเวทกินยาของหมอไป

แต่ว่าทางหลักของการแพทย์นะครับท่านผู้ชมครับ

พติดโรงพยาบาลจาคิรีนะครับบอกว่าทั้งนายวิจิตร
แล้วก็น้องใหม่อยู่ในความดูแลของแพทย์จิตเวทแล้วก็รอพอสตนาขานะครับ
ซึ่งได้ลงพื้นที่มาตรวจสุขภาพติดตามผลรักษาอย่างต่อเนื่อง
ผลการรักษาที่ผ่านมาก็มีผลที่น่าพอใจ
ที่น้องใหม่กับนายวิจิตรไม่คุยกับใครเลยกินยาไม่ต่อเนื่องเนี่ยขณะนี้ก็ยอมคุย
แล้วก็รู้ตัวว่าต้องกินยาตอนไหนเวลาไหนอะไรยังไง
เชื่อว่าผู้ป่วยหากให้ความร่วมมือทางการรักษาทุกอย่างจะดีขึ้นตามลำดับ
เพราะการรักษาผู้ป่วยจิตเวทต้องใช้เวลาและต้องกินยาต่อเนื่อง
นี้ก็จะมีอาการ ถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์ได้
ในอำเภอมันจคีรีวันนี้มาเยี่ยมครอบครัวนี้นะครับ
แล้วก็บอกว่าทางการแพทย์เนี่ยพบว่าเกิดจาก
เรื่องของกรรมพันธุ์ที่สืบต่อกันมานะครับตั้งแต่ญาติพี่น้อง
แล้วก็ทราบได้ว่าญาติฝ่ายภรรยาของนายวิจิต
แล้วก็ญาติฝ่ายในวิจิตรก็มีคนป่วยจิตเวทนะครับ
เท่ากับว่าการป่วยเนี่ยเป็นเพราะกรรมพันธุ์

ได้ประสานทางโรงเรียนแล้วก็แพทย์ให้มาช่วยดูแลอีกทางหนึ่งแล้วนะครับ
ส่วนหมอปลามือปราบสัมภเวสีจะว่าอย่างไรเนี่ยไปฟังนะครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ ต้องลงไปดูว่า
ผมยินดีนะ ยินดีที่จะรับครอบครัวเนี้ยมาดูแลเอง
เพราะมันมีหลายเคสที่เราลงพื้นที่ไปแล้วเจอแบบนี้
เราก็เอาคนที่เขาเดือดร้อนมาอยู่กับเรา
สุดท้ายก็หายกลับไปนะ อย่างน้อยได้ลงไปก็ดีฝ่าไม่ลง
เพราะทางครอบครัวเขาเชื่อมั่นว่าเราช่วยเขาได้ครับ